เมื่อประมาณสักสี่นาทีที่ผ่านมาฮะลุงพลออกมาจากห้องขัง
ห้องขังของโรงพักกกตูมเรียบร้อยแล้วนะฮะ
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยเดิมทีสิบโมงนะถึงจะพาลุงพลไปที่ศาล
แต่ไปมาแกขยับเวลาเจ้าหน้าที่ขยับเวลานะฮะ
มีบรรยากาศเมื่อสักสี่นาทีที่ผ่านมานี่เองฮะ
คุณคารินกระมุดโยธินอยู่ตรงนั้นเชิญฮะ
แค่นี้ครับ อะเฮ้ยเห็นเปล่าชูสองนิ้วเหรอ สู้ๆไง ชูสองนิ้วสองรอบเลย สู้

ขับรถเนี่ยเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะ

ทีมข่าวของเราคุณคารินกระมุดโยธินเนี่ย

เพื่อที่จะไปสารนะฮะ
อ่าเดี๋ยวขึ้นรถไปแล้วนะฮะขึ้นรถไปเลยตามไปเลยฮะคุณกรีนเดี๋ยวติดตามสดจาก
คุณกรินบนรถฮะ คุณกรินเชิญ แล้วประมาณร้อยกว่ากิโลเมตร ซึ่งตอนนี้จะมีได้ หลายสำนักนะครับ ว่ากำลังตาม
ดังกล่าวอยู่ณตอนนี้ โดยเส้นทางในวันนี้จะแตกต่างจากวันที่นำตัวลุงพลมาควบคุมตัวไว้ที่สถานีตำรวจภูธรกกตูม โดยวันแรกที่นำมาจาก
ภูธรจังหวัดมุกดาหารจะใช้เส้นทางผ่าน
ซึ่งเส้นทางนั้นจะผ่านบ้านของลุงพล

แต่ในวันนี้ครับกำหนดการ
เดิมที่คาดว่าจะออกประมาณเก้านาฬิกา
และจะไปถึงที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร

ตำรวจได้นำตัวลุงพลออกมาตั้งแต่เวลา

จากสถานีตำรวจภูทรกกตูม

ของตำรวจภูทรจังหวัดมุกดาหาร

สำหรับรถที่ลุงพลนั่ง

ฮัมวี่ของตำรวจภูทรจังหวัดมุกดาหาร

ลุงพลลงมาจาก

ลุงพลยังคงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาหรือไม่
แต่ลุงพลชูสองนิ้วแล้วหันมา

จากนั้นทีมข่าวก็ขับรถ

ระยะทางในตอนนี้ก็เรียกได้ว่า
ลงมาจากเขาแล้วซึ่งตอนแรกจะไม่มีสัญญาณ
และดูแลความปลอดภัยตลอดระยะเวลาเส้นทางนะครับ
และตอนนี้ก็ลงมาที่ถนนเส้นหลักแล้ว
จะเห็นได้ว่าตามข้างทางประชาชนที่รู้ข่าว
ก็จะออกมายืนรอก่อนหน้านี้
ก็จะมีชาวบ้านที่เก็บเห็ดอยู่ตามป่า

ตอนนี้จะเห็นได้ว่ากำลังรถตำรวจที่ควบคุมตัว
นายชัยพลไปนั้นจะมีรถของสถานีตำรวจภูทรกกตูม

และก็จะมีรถของ เป็นรถฮัมวี่ของตำรวจภูทร
จังหวัดมุกดาหารเป็นคันที่สอง
ซึ่งคันนั้นจะเป็นคันที่ลุงพลนั่งอยู่
ควบคุมโดยลุงพลจะนั่งอยู่บริเวณเบาะด้านกลาง
หลังจากนั้นก็จะเป็นรถของสื่อมวลชน
ที่จะคอยติดตาม รายงานสถานการณ์
ให้คุณผู้ชมได้รับ ชมตลอดระยะเวลา
ที่จะไปถึงศาลจังหวัดมุกดาหาร

ลุงพลไม่มีอาการเครียด

แล้วก็มีสื่อที่เฝ้ารออยู่ที่สถานีตำรวจภูทรกกตูม
ได้รายงานว่า ช่วงเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาทีของวันนี้

ตามรายงานมีรถของญาติไหมไม่มีนะ
ทนายตั้มก็ไม่ได้อยู่ที่นี่คงจะไปรอที่ศาลอยู่แล้ว

นี่คือบรรยากาศสดนะฮะ
ระหว่างที่คุณคารินกระมุดโยธินกำลังตามคณะของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
พาลุงพลไปขออำนาจศาลในการฝากขังต่อไป

ถือว่ามาก่อนเวลาเยอะเลยนะตอนแรกจะไปสิบโมง สิบโมง
นี่ตอนนี้เจ็ดโมงครึ่งนิดเนี่ยออกมาแล้ว
ไม่รู้ว่ามีกระบวนการขั้นตอนอะไรอยู่ที่ศาลหรือเปล่า

ส่วนหนึ่งก็คือทางตำรวจจะขออำนาจศาลในการฝากขัง
ในขณะเดียวกันในขณะที่ฝั่งของทนายตั้มสิทธา
ในขณะที่ญาติก็คือป้าแตน จะขอลุ้นว่าศาลเนี่ยจะมีเมตตาในการที่จะ ค่ะ
ปล่อยให้มีการประกันตัวลุงพลหรือเปล่าอันนี้
คือบรรยากาศตอนนั้นใช่ไหม ตอนที่ลุงพลเดินลงมาเนี่ย ใช่
ตื่นเช้ามาหน้าตาผ่องแพ่วสดใส

สองรอบนะ ส่วนพ่อแม่น้องชมพู่นะคะ

ให้เหตุผลบอกว่ากลัวเรื่องของความปลอดภัยนะคะ

เมื่อกี้ที่สอบถามความคิดเห็นของคุณผู้ชม

คิดว่าลุงพลจะได้ประกันตัวไหม
เสียงแตก แต่แตกแบบนี้ท่านว่าไงบ้าง

คือไม่ได้บอกแต่คุณผู้ชมตอบสั้น
นี่แหละครับ เจ็ดสิบ สามสิบ นะครับความคิดเห็นของผู้ชม

เราจะตามบรรยากาศสดไปอย่างนี้จน

สักประมาณยี่สิบนาทีป่ะ เป็นร้อยไหมถึงร้อยไหม

โลแล้วทางคดเคี้ยวขึ้นลงเขา
โลกรุงเทพสุพรรณร้อยโลเองนะ

มีหน้าล่ะต้องออกเจ็ดโมงครึ่ง

ใช้ประกันตัวหนึ่งเป็นโฉนดที่ดินนะคะ

บอกว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีนำมามอบให้
เงินสดนะเงินสดนี้ก็ก็
เอฟ ซี นั่นแหละ ค่ะ ใช่ฮะ นะ
เดี๋ยวตามติดเรื่องนี้กันต่อไปนะฮะ

ทันทีที่รถไปถึงปั๊บทีมข่าวอีกทีมหนึ่ง